การทำดอกไม้ไหวจะเตรียมส่วนของเกษรและกลีบดอกไว้ก่อน
โดยตัดแผ่นทองแดงด้วยตัวต่อกลีบเป็นสองแผ่น
คือแผ่นแรกเป็นฐานรองเกษร
ส่วนอีกแผ่นจะนำมาบีบให้กลีบดอกติดกันเพื่อเป็นเกษร
ส่วนกลีบดอกช่างจะตัดแผ่นทองเหลืองเป็นวงกลมที่มีสองขนาด
แบ่งแต่ละกลีบดอกให้มีห้าส่วน
แล้วใช้กันไกลตัดเป็นรูปร่างแบบกลีบดอกที่โค้งรี
เจาะรูตรงกลางและใช้เหล็กดุลกลิ้งตรงขอบของกลีบดอก
เพื่อให้มีมิติเหมือนกับดอกไม้จริง
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน